ตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมพาไปที่วัดถ้ำลิงวัดถ้ำลิงเนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะมีการโพสต์โพสต์เป็นภาพเนี่ย
ภาพนี้เข็มฉีดยาแบบนี้ เข็มฉีดยาสลบแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยนี่คือเอามาฉีดลิงหรือเปล่า
แล้วเป็นขบวนการที่จะจับลิงส่งขายหรือเปล่าชาวบ้านเขาไม่สบายใจค่ะคุณผู้ชม
จากโพสต์นี้แหละนะคะซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำเทพบาดา
เทพบันดาลหรือว่าวัดถ้ำลิงอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย
โพสต์ภาพเข็มฉีดยาแล้วท่านเจ้าอาวาสนะ
บอกเอาไว้บอกว่าเห็นหลายอันไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนใช้อุปกรณ์แบบนี้
ลูกศิษย์ลูกหานะก็มาคอมเมนต์เพียบเลย
ยาสลบครับพวกจับลิงขายครับท่านเจ้าอาวาส ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ย ทรมานลิงหรือว่าพวกนี้เป็นพวกเปิบพิสดารหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเท่าที่ดูหลวงพ่อ
มันต้องพิสูจน์นะไม่น่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะเห็นโพสต์นี้ก็เลยไปที่วัดถ้ำลิง
ไปตรวจสอบไปสอบถามซิวัดที่นี่เนี่ยนะ
จะมีลิงสแหมดมีลิงวอกเนี่ยอยู่เยอะเลย ทีนี้จากการไปตรวจสอบ
เขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจำนวนลิงน่ะมันลดลง
คนที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้
ส่วนหนึ่งลิงอาจจะถูกรถชนตายตอนที่ข้ามถนนจะไปหาอาหาร
มันคงไม่ใช่พวกแก๊งค้าลิงเอาเข็มฉีดยาสลบมาฉีดลิง
แล้วก็จับไปขายไปเปิดพิษดารหรอกมั้งอันนี้
ชาวบ้านบางส่วนที่เขาเดินทางมาปฏิบัติธรรมเขาก็บอกแบบนี้นะคะ
เราก็ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่า ลำจังหันนะคะ
ด้านนายยุคตนันบุตรศรีภูมิ บอกว่าตอนเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ได้รับการประสานจากตำรวจป่าไม้ทั้งภาคอีสานเนี่ยว่าการจับกลุ่มกลุ่มพวกค้าลิงเนี่ย
เขาให้การเอาไว้ว่าเอาลิงมาจากเขตอำเภอบึงสามพันธุ์ที่เพชรบูรณ์
แล้วก็มีการออกลาดตระเวนไปตามจุดต่างก็ยังไม่พบความผิดปกตินะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำลิงมาเจอเป็นกระบอกฉีดยาเจอเข็มแบบนี้
ตกอยู่ที่วัดทีนี้ต้องไปตรวจสอบไง
กระบอกฉีดยาเข็มฉีดยาพวกนี้เป็นของหน่วยงานภาครัฐ
หรือว่าเป็นกลุ่มพวกค้าลิงเช่นเดียวกันกับทางปลัดอบตสามแยก
หลัดจุติพงศ์นาคสกุลนะคะก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน
มีการยิงลูกดอกยาสลบลิงแล้วก็เจอกระบอกฉีดยาเข็มตกอยู่ที่วัดถ้ำลิง
แต่ทีนี้เนี่ยทางมุมประหลัดนะประหลัดอบตก็คิดว่า
คงไม่ใช่หน่วยงานของรัฐหรอกคือถ้าสมมุติเกิดเป็นหน่วยงานของรัฐ
จะมาจับลิงจริงเนี่ยประหลัดอบตบอกแบบนี้
ยังไงก็ต้องติดต่อประสานมายังอบตสามแยก
ก็ต้องมีการแจ้งกันนะนะ ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นพอเจอแบบนี้เข้าใจแหละ
ว่าไม่สบายใจท่านเจ้าอาวาสเองไม่สบายใจ
ประชาชนชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาไม่สบายใจ
เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบก่อนนะคะ